คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องเตือนภัยหนึ่งนะคะที่หลายคนบอกว่ากังวลใจมากเลย
เงินในบัญชีเนี่ยเดี๋ยวมันจะโดนดูดหายไปถ้าไปกดลิงก์แอปธนาคารธนาคาร
แต่มาคราวนี้มิจฉาชีพมันหลายกลงคุณผู้ชมอยากบินฟรีปะล่ะ
ตัวเครื่องบินฟรีส่งข้อมูลไปให้กดตามลิงก์กรอกข้อมูลเดี๋ยวได้เลย
สรุปโดนดูดเงินเป็นร้อยร้อยล้านคุณผู้ชม แต่ล่าสุด
ก่อนเชอรี่ไปอ่านนะคะ พี่บอกเลยค่ะ ค่ะ

แต่บอกว่าต้องขอบคุณตำรวจจริงทำงานได้เต็มที่ค่ะ
ตำรวจไซเบอร์เปิดยุทธการไลออนแอร์

หลังจากที่สูบเงินคนไทยเป็นร้อยล้านบาท
ตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทค่ะ

เขาใช้ชื่อไลน์ว่าไลออนแอร์กรุ๊ปค่ะ
หลอกลวงให้เหยื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวในลิงก์
กับการขึ้นบินฟรี
แล้วก็เข้าควบคุมมือถือของเหยื่อ

ออกไปยังบัญชีคนร้ายโดยที่เหยื่อนั้นไม่ทันตั้งตัวคุณผู้ชม
ไปเลยค่ะบุกไปที่บริษัทนำเข้า

ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ที่นี่เป็นบริษัทรับโอนเงินจากผู้เสียหาย

คือผู้เสียหายกดลิงก์เข้าไป

ทำธุรกรรมทางการเงินผ่านรีโมท

สูญเงินไปหนึ่งล้านสองแสนบาทคุณผู้ชม
อย่างที่พี่ขวัญบอกมันมีข้อความส่งมา
อะไรฟรีแล้วก็กดดูถูกไหม

เขาบอกว่าเขานี่นะทำธุรกิจรับโอนเงิน
แล้วก็แลกเปลี่ยนเงินตาระหว่างประเทศ

ไม่แน่ใจว่าเป็นยอดเงินโอนทำธุรกรรมเรื่องอะไร
พนักงานสอบสวนกันตัวไว้เป็นพยานก่อน
แล้วก็อายัดบัญชีคุณบัญชีเขา ยี่สิบห้า ล้านบาท
โอ้โหนี่คุณทำอะไรเนี่ยนะฮะ
ต่อมาค่ะตำรวจสอทออกหมายจับเจ้าของบัญชีม้า
อีกหกรายรับโอนเงินกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท

คุณฟังดีนะเขาใช้เวลาเร็วมากห้านาทีเท่านั้นเอง
เงินเป็นล้านคุณผู้ชมเร็วมากจริงเลยนะ
จับกุมได้แล้วห้ารายอีกหนึ่งรายอยู่ในระหว่างการ
ตามจับกลุ่มตัวค่ะแต่ว่าเจ้าของบัญชีม้าคนนี้แหม
ก็พริ้วเชียบอกว่าเนี่ยเป็นเงินค่าเลี้ยงปลาดุก
เขาได้รับจ้างให้เลี้ยงปลาดุกให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง

ต่อการเลี้ยงในเวลาหกเดือนก็ตกเดือนละหมื่นใช่ไหม

เงินเป็นล้านล้านที่เข้าบัญชีมาเนี่ยมาจากไหน

เงินเข้าวันที่สิบห้าตอนที่หลังครูโทรมาบอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลำดับความหมายเงินเข้าบัญชีเราหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเมื่อ

ประมาณ สิบห้าจุดสามศูนย์บ่ายสามครึ่ง
คือคือเขาต้องรู้ว่าย่อถูกไหม
กดสลิปมันต้องออกมาต้องเงินในบัญชีมีอะไร

อะแล้วกี้เราบอกไปกด

เงินเป็นล้านเข้ามาเราไม่รู้หรอ

คุณผู้ชมขนาดโดนจับหลักฐานมัดตัวขนาดนี้
ยังปฏิเสธว่าเป็นเงินค่าเลี้ยงปลาดุกนะฮะ
ขณะที่ผู้เสียหายเนี่ยโอ้โหขอบคุณตำรวจแทบจะกราบเลย
บอกว่าขอบคุณมากจริงที่ตามเงินเขาคืนมาได้

กะว่าเอาไว้ใช้ในบ้านปลายชีวิตค่ะ
ก็ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส บอกว่าของนายออนแอร์นะ

ของปลอมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นของปลอม
เขาบอกว่า มีโปรโมชั่นให้
บินฟรี อืม ใช่ ครับ เราก็เลยกดลองเข้าไป มันก็ให้ มันให้กรอกให้อะไรไหมฮะตอนนั้น อ๋อพอกดเข้าไปเสร็จ

โทรกลับมาเลย โทรกลับมาเสร็จ

เรา add ไลน์กับเขาเลย เราก็เลยหลงเชื่อ กี่นาทีตอนที่มันดูดเงินเข้าไปพ่อ ใช่ โอ้ ของผมมันทั้งหมด สามบัญชี เฮ้ยสามธนาคาร ห้าบัญชี สาม ครับ
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที โดนไปเท่าไหร่ ล้านสองห้า ล้านสองห้านะครับ ถือว่าหมด
ชีเลยไหมพ่อตอนนั้น หมดเลย
สายการบินไลออนแอร์เขาก็มีการออกมาชี้แจงเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ปฏิบัติการครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชม
ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้ทั้งขบวนการ

แล้วก็บัญชีม้าคนแรกไปจนถึงปลายทางเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเงินทั้งหมดที่เขาดูดมาเนี่ย
เขาจะส่งต่อไปยังบัญชีประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
เจ้าหน้าที่เราโอ้โหเก่งมากอายัดไว้ทันค่ะ

ยังมีผู้เสียหายที่ถูกหลอกลักษณะเดียวกันอีกร้อยรายนะคุณผู้ชม
มูลค่าความเสียหายเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไล่บี้ตามอายัดเงินคืนมาได้ยี่สิบห้าล้านบาทแล้ว
แบบนี้นะไม่มีแน่นอนมิจฉาชีพแน่

นั่นคือมิจฉาชีพจะมาหลอกดูดเงิน
พึงระวังไว้เสมอว่าเขามาหลอก

บินฟรีบ้างล่ะบางทีก็มีแบบคุณได้รับของขวัญ

เขาจะอ้างบริษัทที่มีชื่อเสียง

อยากจะได้ของฟรีก็จริงแต่ลังเล
โทรไปหาบริษัทหรือว่าสำนักงานนั้นโดยตรงนะคุณผู้ชม

แล้วเดี๋ยวนี้นะเขาออกมาเตือนกันหมดแล้วนะคะ

ก็ออกมาบอกว่าเขาจะไม่มีนโยบายในการส่งลิงก์ต่างแบบนี้

ข้อมูลสู่บุคคลอย่าไปกรอกตรงไหนอย่างไร
อย่าไปให้เขา ระวังด้วยนะครับ ค่ะ